คุณผู้ชมครับข่าวนี้แชร์ต่อกันมาในโลกโซเชียล
เป็นมิติใหม่ของร้านหมูกระทะ
ศัพท์วัยรุ่นที่ต้องเรียกว่า
โอ้โหตื๊ดยิ่งกว่าผับอีก

แล้วคือไฟมันต้องมืดขนาดนี้เลยเหรอคะ?

โอ้โหนะฮะเป็นคลิปที่โพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อ
สัญชัยจิกหารเป็นเจ้าของร้านหมูกระทะในซอยวัดห้วยปราบจังหวัดชนบุรี
เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนบรรยากาศร้านหมูกระทะแบบธรรมดาธรรมดา
ปิ้งย่างแบบครอบครัว

ฉันกินแล้วเธอก็ปิ้งเดี๋ยวฉันป้อน

มากันเป็นแบบครอบครัวเขาเลยเปลี่ยนให้เป็น

สี่จุดศูนย์ ติดแสงสีเลเซอร์แบบผับเข้าไปเลย

ดนตรีแสดงสดให้ลูกค้าได้เต้นกันหน้าเตาถ่านกันอย่างเต็มที่นะฮะ
ชาวเน็ตส่วนใหญ่เข้ามาแสดงความคิดเห็น
ก็ชมบ้างแหละว่าเจ้าของเขาก็รู้จักเอาใจลูกค้าดีนะครับ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าร้านมันมืดแบบนี้เวลาปิ้งย่างบนเตา
มันมองไม่เห็นว่าสุกหรือเปล่าหรือว่าหมูมันไหม้ไปแล้วหรือเปล่านะครับ
ขณะที่ชาวเน็ตหลายคนก็เป็นห่วงเหมือนกันว่านี่มันอันตราย
เรื่องของเตาต่างใช่ไหมเตามันไม่ควรจะอยู่ในผับใช่ไหม
เดี๋ยวมันอันตรายไฟฟืนไฟไหม้กัน
และถ้าหากเกิดเมาไม้ทะเลาะวิวาดกันในร้านอาจจะมีการใช้อาวุธ
นั่นก็คือเตาและถ่านต่างเป็นอาวุธในการประทุษร้ายในการตีกันได้นะฮะ
มันก็ปิ้งยากเหมือนกันนะคุณนะมันสุกหรือยังเนี่ยมองไม่เห็นต้องมาจอ